ขับรถจักรยานยนต์ระวังให้ดีเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่ารถจักรยานยนต์คันนี้
ง่วงเมาหรือว่าหิวอยู่ขับเข้าไปแล้วก็ปรีตรงเข้าไปที่ร้านขายโจ๊กแบบนี้ครับ
มายังไงแล้วตรงเข้าไปยังไงล่ะนะโอ้โหเออไม่ได้เลี้ยวไม่ได้โค้งไม่ได้เบรกอะไรเลยนะฮะ
นี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะรถจักรยานยนต์ปรีเข้าไปชนตุ้ม
เข้าไปอืมคนในร้านแม่คงแม่ค้าบอกโอ้ย
ตกใจมายังไงแล้วมันก็กวาดทุกอย่างเห็นไหมหม้อจงหม้อโจ๊กคว่ำเละไปหมดเลย
นั่นน่ะสิคะ นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตลาดพานทองครับ
ตะบนพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีตอนเช้ามืดวันนี้แหละ
ตีสี่นะครับคนกำลังแบบโอ้จะไปกินโจ๊กกันเนอะตีสี่
ไปตลาดก็แม่คงแม่ค้าก็กำลังเคี่ยวโจ๊กกันอยู่เลยครับ
นะฮะคือคลิปภาพนี้นะฮะมีการเอาไปโพสต์ไว้ในโซเชียลบอกว่า
เมาหรือว่าหลับในเหมาร้านโจ๊กหน้าตลาดพานทองไปเลยนะฮะ
พอเกิดเหตุผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคือตรงนี้คุณผู้ชมนึกภาพนะ
มันมีลักษณะเป็นสามแยกค่ะไอ้ตรงที่รถจักรยานยนต์มาเนี่ย
ออกมาจากแยกแยกหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับถนนเส้นเมนตรงนี้
นะจริงแล้วเนี่ยรถจักรยานยนต์พอออกมาปุ๊บเนี่ย
ซ้ายจะขวาก็ว่ากันไปแต่เขาไม่เลี้ยวเลย
พอออกมาจากแยกปุ๊บตรงเข้าไปหาร้านโจ๊กเลยคุณผู้ชม
มันเป็นสามแยกพอดีไงนะฮะเข้าของเสียหาย
เจ๊หมวยอายุหกสิบปีเจ้าของร้านโจ๊กบอกว่าโอ้โห
เจ๊ขายของมาสามสิบปีนะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
นี่เป็นครั้งแรกโชคดีนะเจ๊กับคนในร้านไม่มีใครบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบมามาดูหน่อย
ให้คนที่เขาขี่รถมารับผิดชอบค่าเสียหายหน่อยนะฮะ
เอากู้ภัยก็มามาช่วยคนที่ประสบเหตุก่อน
ก็คือทางด้านของคนขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
คนขี่รถบาดเจ็บเล็กน้อยแต่พูดจาไม่รู้เรื่อง
ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเมาหรือหลับหรือ
ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็คงต้องรอให้เนี่ยฮะ
นี่มันก็สิบเอ็ดโมงกว่าเราคงจะทราบความคืบหน้ากันแล้ว
นะฮะก็คงจะเดี๋ยวคงต้องสอบส่วนเพิ่มเติมต่อไป
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วก็รับผิดชอบค่าเสียหาย
ให้กับร้านโจ๊กเขาด้วยเนาะนะครับ